ไม่เสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ใช่ไหมคะ?
การเมืองอะค่ะอาจารย์ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ